คุณผู้ชมครับแม้ปัจจุบันนี้จะมีการพัฒนาเรื่องของความปลอดภัย
การทำธุรกรรมทางการเงินมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าเหล่ามิจฉาชีพเองก็พยายามหากลงในการจุรกรรมข้อมูล
ทำให้หลายคนนั้นมีความกังวลเรื่องของการใช้งานว่าจะปลอดภัยหรือไม่นะครับ
จะทำอย่างไรให้เรานั้นใช้งานอย่างปลอดภัย
เป็นทางด้านของกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
มีคำแนะนำมาฝากการติดตามพร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับในตอนนี้มีข่าวครามเรื่องของการถูกจุรกรรมข้อมูล
ออกมาค่อนข้างเยอะหลายเคสต่อหลายเคสนะครับ
แน่นอนคุณผู้ชมเองก็มีความวิตกกังวลว่า
เราจะใช้งานต่อไปได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า

วันนี้เรามีข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันว่า

รวมทั้งควรจะป้องกันตัวเองอย่างไรกันบ้างครับ
เป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ

ความจำเป็นในการไปใช้บริการระบบโอนเงิน
ปัจจุบันนี้กับวิถีของเราจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องเรียนว่าพัฒนาบริการต่างๆ เหล่านี้มันเกิดขึ้นจากความต้องการของคน ครับ
แล้วก็ความสามารถของเทคโนโลยีต่างๆ
นะครับเพราะฉะนั้นบริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้เป็นหลัก
นะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของผู้ใช้เนี่ย
ก็ต้องพิจารณาก่อนว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้มันหรือเปล่านะครับ
ถ้าเราพอใจกับวิถีชีวิตปกติ
ในการไปสาขาธนาคารทำธุรกรรม
เรามีเวลาและก็พอใจแบบนั้น

แต่ถ้าเรามีชีวิตที่ต้องไปไหนมาไหนต้องการความสะดวก
ในยามค่ำคืนอยากจะทำธุรกรรมทางออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตต่าง
บริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นตัวตอบโจทย์ ครับ ครับ
แต่แน่นอนนะครับผมว่าเราต้องศึกษาและทำความเข้าใจมัน

เมื่อสมมุติผมเองตัดสินใจไปใช้บริการแล้ว
เราควรจะป้องกันตัวเองในเบื้องต้นอย่างไร
แล้วก็แบงค์เองมีวิธีการป้องกันข้อมูลของผู้ใช้บริการอย่างไรบ้างครับ
เป็นหน้าที่ทั้งสองข้างครับในฝั่งธนาคารเอง
เราก็ต้องดูแลให้บริการเหล่านี้ให้ความปลอดภัย
ความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าให้ได้ มากที่สุดนะครับ ครับ
แล้วก็จะมีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลา
ก็เป็นการยกระดับความปลอดภัยเพื่อป้องกันการคัดลอกข้อมูลจากแถบแม่เหล็กได้แบบหนึ่ง
ที่ลูกค้ากำหนดเองเนี่ย ก็เป็นการยกระดับความปลอดภัยแบบหนึ่งอีกเหมือนกันนะครับครับ อื
ขณะเดียวกันลูกค้าเองก็ต้องระมัดระวังในการใช้นะครับ ปัญหาที่เราพบส่วนใหญ่เนี่ยครับ
นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของความเรียกว่าประมาท หรือว่าไว้วางใจบุคคลที่เราไม่ควรจะไว้วางใจ ครับ
แต่เรียนว่ากรณีทั่วไปเช่น ถอนเงินมาแล้วไม่ได้เงินนะครับ บางทีมันเป็นปัญหาจากระบบ หรือเป็นปัญหาการทำงาน
อันนี้เป็นขั้นตอนปกติธนาคารมีขั้นตอนในการดูแลอย่าไปคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภัยทางการเงิน
เดี๋ยวจะผ่านไม่กล้าใช้บริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับณวันนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าเรายังใช้งานต่อไปได้หรือเปล่าปลอดภัยไหมอันนี้ตอบได้ไหมครับ
ผมคิดว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้ความปลอดภัยเนี่ยเป็นที่รับรู้และก็เข้าใจลูกค้าอยู่ตลอดเวลา ครับ
แต่ต้องเรียนว่าความปลอดภัยหรือความสะดวกต่างๆเนี่ยลูกค้าเองก็มีหน้าที่ต้องดูแลตัวเองในบางส่วนอยู่เหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจบริการต่างๆนะครับถามตัวเองก่อนว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้ไหม
ถ้าเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับก็อย่าไปใช้ แต่ถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้เราต้องศึกษาขั้นตอนการใช้ของมัน ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าบริการธนาคารทั่วไปไม่ได้ยุ่งยากมากนักครับ
แต่ว่าเราต้องระวังตัวเองก่อนถูกต้องไหมครับไม่ใช่ว่าไปให้ใครง่ายแบบนั้นไม่ได้
ว่าเบอร์โทรศัพท์ไปพ่วงกับบัญชีต่างตรงนี้ความปลอดภัยมีไหมครับ
ผมคิดว่าเราต้องตั้งสติก่อนนะครับในวันนี้ที่มีข่าวต่างเยอะแยะไปหมด

ผมคิดว่าเรื่องความปลอดภัยในการใช้บริการธนาคาร
ณขณะนี้เนี่ยยังมีอยู่เหมือนเดิม ครับ

ถ้าเราพิจารณาลึกเนี่ยมันเกิดจากการละเลย
ตัว เราด้วย ครับหรือการที่ไม่ได้ดูแลตัวเอง ของผู้ใช้บริการเช่นกัน อืม
ผมคิดว่าแล้วบางทีก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี
ที่ต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องไป
แต่ผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปคิดว่าทุกอย่างเป็นภัยทางการเงินทั้งหมด
แล้วตัดสินใจว่าเราจะไม่ใช้บริการทางธนาคารแล้ว
หรือว่าไม่ใช้บริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์

ผมคิดว่าเราตั้งสติและพิจารณาแต่ละเรื่องก่อนครับ
ตั้งสติเป็นสิ่งสำคัญใช้ได้ไม่ผิด
แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ปลอดภัยเสมอไป

เรื่องของการโอนเงินผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ

พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นไปสมัครใช้บริการ

คุณผู้ชมควรจะเก็บข้อมูลให้เป็นความลับให้ปลอดภัยอย่างไรกันบ้าง

นี่เป็นการให้ข้อมูลในเบื้องต้นกับคุณผู้ชมนะครับ
ในการไปทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าดิจิทัล
เพื่อให้ผู้ชมนั้นระวังเรื่องของการใช้งาน
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจมากที่สุดนะครับ
ในวันนี้ผมและคุณทวีลาบริธาพิรมนะครับ
กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพต้องลาไปก่อนนะครับ